พาคุณผู้ชมไปที่สตูนกันบ้าง
ไปดูอาชีพที่เขาว่ากันว่าสร้างรายได้ได้เฉียดแสนต่อเดือนเลยค่ะ
อาชีพที่ว่าคืออะไรอะไร
คือกลั่นน้ำมันจากไม้กฤษณานั่นเองค่ะ

อันนี้น้ำมันที่แบบใช้ในเรื่องของกลิ่นนะคะ
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมู่เก้าตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนค่ะ
เป็นบ้านของนายจัดขาวทองอายุหกสิบปีนะคะ
พี่เขาเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวฟังบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อน
ย้อนนานจัง นานนิดนึงคือมีนายทุนมาติดต่อขอซื้อไม้กฤษณาในพื้นที่ของพี่เขานี่แหละ
แล้วก็เชิญไปเรียนรู้และทำงานในโรงงานกลั่นไม้กฤษณาที่กรุงเทพ
ซึ่งพี่จักรเนี่ยนะเขาก็ไปเรียนรู้อยู่นานจนรู้เรื่องกระบวนการกลั่น
แล้วก็การรับซื้อไม้กฤษณาจนกระทั่งว่าเจ้าของโรงงานเสียชีวิตไป
จัดเองเขาก็เลยนำเอาความรู้ที่ได้รับมาเนี่ยกลับมานะคะ
กลับมาทำการกลั่นน้ำมันไม้กฤษณาส่งออกที่ตะวันออกกลาง

ซึ่งการกลั่นน้ำมันไม้กฤษณาไม่ง่ายคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการกลั่นในการทำกระบวนการต่างกับมันค่อนข้างเยอะนะคะ
คืออย่างนี้เริ่มจากการนำไม้กฤษณานะคะ
มาสับเป็นชิ้นชิ้นชิ้นชิ้น แล้วก็เอาไปหมักในถังประมาณสัก แปดถึงเก้า วัน จากนั้นก็ต้มค่ะ ยังไง โอ้ครับ
ต้มแบบควบคุมอุณหภูมิเห็นไหมเขาจะมีหม้อต้มอย่างเป็นมาตรฐานเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็รอให้น้ำมันของไม้กฤษณาเนี่ยรวมตัวกันจนกลายเป็นน้ำมัน
ต้มแล้วก็กวนแบบนี้ซึ่งจุดนี้แหละใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือว่าหลายวันเลยนะ
กว่าจะได้น้ำมันตามที่ต้องการนี่คุณน้ำมันมันก็กลั่นออกมาแล้วมันก็ได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะ
โดยพอได้อย่างที่ต้องการแบบนี้แล้วค่ะพี่เขาก็จะส่งน้ำมันไม้กฤษณาไปขายแถบตะวันออกกลาง
ถ้าหากว่าได้น้ำมันไม้กฤษณาสักหนึ่งขวดแบนที่โชว์อยู่นี้นะ
คุณคุณชนะ ราคาเกือบแสน ยังไง

เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะสนับสนุนคนที่สนใจนะ
คนในชุมชนอยากมีอาชีพมีรายได้
ก็สามารถมาทำได้เหมือนกันนะคะ
พี่เขาก็อยากให้คนในพื้นที่มารับจ้างสับไม้กฤษณาแบบนี้
เขารับซื้อนะวันหนึ่งเนี่ยก็สร้างรายได้ให้กับคนที่ทำงานเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทเลยทีเดียว
วิธีการของเขานะจริงตอนนี้หลายจังหวัดในภาคอื่นภาคอีสานก็มีปลูกไม้กฤษณา
แล้วก็ให้เจ้าคนที่เขารับซื้อมารับซื้อเหมือนกัน

ก็ดีนะคุณผู้ชมมันมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบแห่ปลูกกันเยอะแยะไปหมดเลยอะคุณชนะ
ก็ลองดูค่ะก็อาจจะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้เหมือนกัน
พวกน้ำมันหอมระเหยต่างตะวันออกกลางเขาก็ใช้กันเยอะ

ผมก็นึกว่าพวกน้ำมันเบนซินดีเซลช่วงนี้แพงจุงเบย
คุณเติมปุ๊บคุณก็จอดปั๊บเลยค่ะ